ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าผิวสีแทนกำลังมา

ซึ่งเราสองคนเนี่ยนำเทรนด์กันมาตั้งแต่เกิดแล้ว
ต้นตามที่คุณพูด ผิวสีแทนเออแล้วล่าสุดอย่างพลอยเชอร์มาน
เขาก็ไปทำมาผิวสีแทนนะก็เออ
มีความแซ่บพูดถึงกันไปเยอะแล้ว
รวมไปถึงครั้งนี้เรามีเคล็ดลับสุดพิเศษด้วยนะ
ว่าทำไมสาวพลอยถึงฟิตแอนดเฟิร์มขนาดไหน

One, nice. Two, eight, nine, nice. Three, come back on it. Four, eight, five, six, seven. คุณฉันไม่เข้าใจฉันเล่นเหมือนเขาทุกอย่างเลยอะ

นี่แหละทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา

ของดาราสาวตัวแม่คุณพลอยเชอร์มาน

ผู้ชำนาญด้านการวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะ

ก็ดูแลการออกกำลังกายของเซลปดาราบ้านเราเพียบเลย

แล้วก็คุณแอรินยุกทัศน์ตูนบอดี้แลม
รวมไปถึงนักกีฬาทีมชาติก่อนสู้ศึกโอลิมปิกด้วย

โดยนางเอกสาวสายสตรองอย่างพลอยเชอร์มานค่ะ

บอกว่าช่วงนี้หันมาดูแลรูปร่าง
แล้วก็ให้เทรนเนอร์ชื่อดังดูแลมานานร่วมสามเดือนแล้ว
และผลลัพธ์ที่ได้คือรูปร่างสุดเฟิร์ม
แล้วก็สุขภาพแข็งแรงขึ้นอย่างชัดเจนเลยค่ะ
ตอนนี้ก็พยายามบังคับ สามถึงสี่ ครั้งค่ะ
ก็บางสัปดาห์ก็จะสามครั้ง
บางสัปดาห์ก็จะสี่ครั้งแต่ก็ ครั้งละสองชั่วโมงค่ะก็

ก็คือเราจะแบบหันมาดูแลตัวเองทางนี้มากขึ้น
พักหลังๆสามเดือนมาเนี่ยจะสังเกตได้เลยแบบเพื่อนจะพลอยจะไม่ค่อยไปเที่ยว
บางทีก็จะไม่ค่อยออกไปกลางคืนหรือโซเชียลอะไรกับเพื่อนมากนัก
ในยุคของโซเชียลมีเดียเข้าใจนะเป็น
ช่วงของคนอวดของจริงค่ะ
แต่ว่าเราเราต้องอวดอย่างภูมิใจนะคะ

เราต้องของจริงค่ะ get real นะคะ
เพราะว่าพลอยว่าบางคนเนี่ยพอเห็นหลายคน

เพราะว่าเขาเอาเวลาเป็นชั่วโมง

ให้ดูขายาวให้ดูเอวเล็ก

เนี่ยมาออกกำลังกายแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าตั้งเยอะ

ที่จะแบบบอดี้เวทเยอะมากนะคุณ
วิ่งขึ้นบันไดวิ่งลงอยู่อย่างนั้นแหละ

อะปฏิบัติ